พ่อค้าแผงขายลอตเตอรี่หนุ่มที่ปั๊มน้ำมันในจังหวัดสมุทรสาครกลายเป็นคนดังเพียงชั่วข้ามคืนนะครับ
หลังจากที่นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบเก้าสิบล้านบาทส่งมอบถึงมือเจ้าของได้อย่างเรียบร้อยนะครับ
ไม่ได้คิดจะโกงจะเก็บเอาไว้เองนะครับ
พบว่าแผงขายลอตเตอรี่แผงนี้ห่วงจุ้ยดีครับ

จึงต้องเสี่ยงโชคด้วยลอตเตอรี่
เห็นเขาถูกรางวัลที่หนึ่งมูลค่า เก้าสิบ ล้านบาท

แห่กันไปที่แผงของนายธนวัฒน์คำแหงพล
หรือว่าพีชพ่อค้าใจซื่อคนนี้

ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ที่เก็บสลากรางวัลที่หนึ่งมูลค่า เก้าสิบ ล้านบาท
ของลูกค้าซึ่งสั่งซื้อทางไลน์ไว้ให้

แห่ไปอุดหนุนกันเพียบเลยล่ะครับ
รวมถึงอาจารย์เป็นหนึ่งสินแสชื่อดัง
มอบป้ายที่มีอักษรคำว่ารวย
ซึ่งอาจารย์ออกแบบเองให้กับนายธนวัฒน์ด้วย
เพราะก่อนหน้านี้เห็นในภาพข่าวว่า
นายธนวัฒน์เองก็ติดป้ายอักษรคำว่ารวย
อยู่ที่ร้านขายลอตเตอรี่เหมือนกันครับ
จึงตรวจดูห่วงจุ้ยของแผงสลากินแบ่งรัฐบาลให้ด้วย
ปรากฏว่าแผงนี้ถูกฉลกทุกอย่าง

ความดีนี้จะยิ่งส่งเสริมอาชีพ
รวมถึงโชคลาภด้วยล่ะครับ

เขาจุดเริ่มต้นเขาดีดังนั้นความดีของเขาเนี่ย

ซื้อของกับคนที่เขาเขาคือดวง
ตอนนี้ดวงเขาออร่าเต็มที่เลยอย่างที่บอกว่า
แน่นอนดวงเฮงของเขาอะเธออย่างน้อยเนี่ยอาจารย์ว่าสิ่งต่าง
เขาก็จะมีโอกาสที่มีความเห็งมากกว่า
มากกว่ามากกว่าสิ่งที่

นายธนวัฒน์หนุ่มชาวอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยบอกว่า
ขายลอตเตอรี่มาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี

ก็ไม่เคยมีรางวัลที่หนึ่งเข้าแผงสักที

เริ่มขายประจำที่แผงนี้ก็มีรางวัลใหญ่ถึงสองครั้ง
คืองวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม และ หนึ่ง กันยายน
เป็นเงินรางวัลมูลค่า เก้าสิบ ล้านบาททั้งสองครั้งด้วย
ที่ผ่านมาก็ยึดหลักความซื่อไม่เคยโกงลูกค้า
รู้สึกดีใจที่เรื่องนี้ได้รับความสนใจ
ถือเป็นตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดเลย
กลุ่มผู้ค้าลอตเตอรี่มากที่สุดในประเทศ
ได้แสดงออกถึงความดีของคนอาชีพค้าขายครับ
ส่วนดราม่าที่ว่าได้เงินรางวัลจากผู้โชคดี หนึ่งแสนบาท
ความจริงนายธนวัฒน์บอกว่าได้มากกว่านั้น

ถือว่าลูกค้ามาช่วยซื้อก็ดีแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้คือมากกว่าหนึ่งแสน
เขาบอกได้เลยครับความจริงจากผมคือมากกว่าหนึ่งแสน
เพราะว่าตอนนั้นที่เขาให้แสนเดียวคือ

ผมก็บอกว่าพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้
ผมไม่ต้องการสิ่งตอบแทนที่พี่เอาหวยไปก็โอเคแล้ว
ผมจะได้ทำงานผมได้เต็มที่ครับ

หลายคนอาจจะอยากรู้ว่างวดนี้
พ่อค้าแนะนำเลขเด็ดอะไร
เขาบอกเพียงว่าตอนนี้อายุ สามสิบห้า ย่าง สามสิบหก ปีนี่แหละครับ

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน